นักท่องเที่ยวจีนที่หลั่งไหลมาเที่ยวไทย
เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในภาคเหนือ
ก็กำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันในสื่อสังคมออนไลน์
ในเรื่องที่มีการนำเอารถยนต์ส่วนตัวมาใช้มากขึ้น
จนหลายครั้งนะครับเกือบจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ตอนนี้กรมการขนส่งทางบกก็อยู่ระหว่าง
การยกร่างของกฎกระทรวงนะครับ
ที่จะให้ครอบคลุมการกำกับดูแลผู้ประกอบการธุรกิจรถเช่า

ภาพรถยนต์ส่วนตัวแล้วก็รถบ้านของนักท่องเที่ยวจีน

แล้วก็เกือบทำให้เกิดอุบัติเหตุในหลายครั้ง
เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นในภาคเหนือ
ในจังหวัดเชียงรายแล้วก็เชียงใหม่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
เปิดเผยว่ากรมการขนส่งทางบก
อยู่ระหว่างการยกร่างกฎกระทรวง
เพื่อให้ครอบคลุมการกำกับดูแลผู้ประกอบการธุรกิจรถเช่า

รวมไปถึงพิจารณาเพิ่มหลักเกณฑ์และค่าธรรมเนียม
สำหรับชาวต่างชาติที่จะนำรถยนต์เข้ามาในเขตไทยนะครับ
สำหรับค่าธรรมเนียมของรถยนต์ที่เข้ามาในไทยหลัก
ที่จะต้องเสียก็คือค่าวีซ่านะครับ
ค่าประกันแล้วก็ค่าธรรมเนียมผ่านด่าน

ต้องวางเงินประกันถึง สามแสน บาทต่อคันนะครับ

นักท่องเที่ยวไทยต้องจ่ายถึงคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ส่วนในเรื่องของการตรวจสอบการประกอบธุรกิจท่องเที่ยว

คณะกรรมการกลั่นกรองและตรวจสอบคุณสมบัตินิติบุคคล
พิจารณาไปแล้ว สองร้อยสี่สิบห้า บริษัท
และมีแนวโน้มเป็นตัวแทนอำพราง ยี่สิบสอง บริษัท
ที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วโนมินีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากไม่กี่ราย แล้วก็ มากกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยธุรกิจยังอยู่ในมือของคนไทยเพียงแต่ภาพตรงนี้มันอาจจะไม่ไม่ค่อยเห็น นะคะแต่ภาพไอ้ตรงที่มันมีปัญหามันจะอาจจะเป็นภาพที่ แบบอาจจะดังกว่ามันก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ๊ยหมดแล้วอย่างเงี้ยจริงๆไม่ไม่หมดนะคะแต่ทั้งที่ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ปล่อยให้เพิ่มขึ้นไม่ได้ นายอเนกศรีชีวชาติ
ที่ปรึกษาสมาคมไทยธุรกิจท่องเที่ยวคาดว่าจะได้ข้อสรุปในเรื่องกฎหมายที่จะนำมาควบคุมนักท่องเที่ยวจีนที่ขับรถเข้าไทยในวันนี้ครับ